แนวทางคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่พระราชทานแก่ปวงชนชาวไทยสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ทุกเรื่องนะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันของตัวเราเองใช้ในที่ทำงานนะครับหรือว่าใช้ให้เป็นประโยชน์กับสังคมโดยส่วนรวมนะครับค่ะ
มีท่านหนึ่งที่เราจะนำเสนอครับก็คือคุณปรีชาเรืองจันทร์เป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดหลายจังหวัดที่ได้น้อมนำคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้าได้เดินตามรอยเบื้องพยุคลบาทนะครับ
ในเรื่องของการทำทุกวันให้ดีนะครับคุณเขียนมาสอน
โดยการทำทุกวันให้ดีเนี่ยนี่คือสิ่งที่จะทำนายอนาคตของเราได้ดีที่สุดว่าจะดีหรือไม่
ติดตามคนต้นแบบเรื่องนี้ได้จากรายงานครับ
อันนี้ไม่ใช่เพิ่งทำ ทำมาตลอดชีวิต
บางคนก็จะถามว่าทำไมผู้ว่าต้องไปทำอย่างนี้ผู้ว่าต้องทำนะ
ผมเป็นคน ผมผิดด้วยเหรอ ผมผิดที่เกิดมาลูกตาจวนยายมามั้ง
ผมเลือกเกิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นนี่คือสังคมที่บริสุทธิ์ผุดพอง
เราก็ใช้สิ่งเหล่านี้เมื่อกลับมาเราก็กลับมาทำมันเหมือนเดิม
บ้านนอกก็คือชีวิตทำไร่ไถนา โอกาสเรียนหนังสือก็แค่ชั้นประถมศึกษานะครับ
แต่ส่วนใหญ่ชีวิตก็จะอยู่กับไร่กับนาซึ่งไม่ต่างกับคนบ้านนอกทั่วไป
เขาเขียนที่วัดสุทัศน์ว่าเรียนรัฐ

สอบเทียบได้ วุฒิ มัธยมมามัธยมต้นมัธยมปลายอะไรต่างๆเหล่านี้

สอบได้จุฬารัฐศาสตร์จุฬา
ก็เรียนมากระทั่งจบปริญญาตรี

ไม่เคยคิดเลยไม่อยู่ในหัวสมองเลย
เพราะไม่รู้จะคิดอะไรไม่รู้จัก
ไม่รู้จักคำว่าเป็นผู้ว่าเป็นยังไง
ในอำเภอเป็นยังไงตระกูลอะไรต่าง
รับราชการเราไม่มีเราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง
ไม่เคยคิดที่จะมาเป็นอย่างนี้
คิดแต่ว่าทำยังไงจะมีชีวิตอยู่รอดไปวัน
ด้วยการลงมือทำ
พ่อแม่สอนมาก็ทำอะไรก็ต้องใส่ใจ
ทุกวันนี้เขาใช้คำว่าประชาชนเป็นศูนย์กลาง
ประชาชนเป็นศูนย์กลางจริงๆแล้วก็คือใส่ใจ
จะเป็นศูนย์กลางไม่ศูนย์หน้าศูนย์หลัง
ผมไม่เข้าใจแต่ว่าต้องใส่ใจ
เราเป็นข้าราชการพระองค์ท่านทรงงานให้เราเห็น
ขนาดพระองค์ท่านเป็นเป็นพระราชา
ท่านทรงงานเหนื่อยถึงป่านนั้น
เราแค่ค่าเบื้องชุกคนละบาท

ทำสนอง พระเด็จพระคุณท่านแค่ไหนเพียงใด
ไหนว่ารับราชการรับราชการคือเหมือนต่างพระเนตรพระกัน
ทำแทนพระองค์ท่านในมิติที่เรารับผิดชอบ
อย่างผมทำหน้าที่นักปกครอง
ผมต้องทำคนให้มีความสุข
มหาดไทยต้องบำบัดทุกข์บำรุงสุข

เหมือนพระองค์ท่านช่วงระยะเวลาหนึ่งที่สวมหัวโขน

ตอนนี้ก็เกษียณมาได้ปีที่ห้าแล้ว

ปีนี้ย่างปีที่ห้าก็ถอดหัวโขนมาแล้ว
ก็กลับมาเป็น นายปีชาคนเก่า

ไม่ได้ต่างไปจากเดิมเพราะเป็นคนคนเดิม

เกษียณแล้วเกษียณราชการ

ผมยังไม่ตายผมยังยืนอยู่
ผมจะไปไหนผมก็ต้องกลับมาที่เก่าผม
พระองค์ท่านสอนรัชกาลที่เก้าท่านสอนว่า
ทุกข์ของประชาราษฎร์แม้แต่คนเดียว

ผมก็ถือคติตรงนั้นไม่รู้ชาวบ้านคนไหนทุกข์

เมื่อเป็นทุกข์ของแผ่นดินพระองค์ท่านต้องเดือดร้อน
ก่อนพระองค์ท่านเดือดร้อนเราต้องไป

แค่ไหนก็สุดความสามารถ
ศาสตร์ของพระราชาคือตำราชีวิตยังไง
เพราะคำสอนของท่านตั้งแต่การดำรงตนของพระองค์ท่าน

ดูพระราชาสิอยู่อย่างราชาไหม
เพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นที่ตัวเรา

เราเริ่มต้นที่ดีในวันนี้อนาคตมันก็สดใส
อย่าจมปลักอยู่กับอดีต
อดีตทุกคนแตกต่างกันไปอย่าจมปลักอยู่กับอดีต ศาสตร์ของพระราชานะคือตำราชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดที่เป็นอยู่แก่เราในวันนี้
ต้นเรื่องมาก่อน ต้นเรื่องนั้นคือเหตุ สิ่งที่ได้รับคือผล และผลที่ท่านมีความรู้อยู่ขณะนี้
จะเป็นเหตุให้เกิดผลอย่างอื่นต่อไปอีก
คือทำให้สามารถใช้ความรู้ที่มีอยู่

ก็จะเป็นเหตุให้เกิดผลอื่นต่อเนื่องกันไปอีก

ให้พิจารณาเหตุผลให้ดีนั้น

ให้พิจารณาการกระทำหรือกรรมของตนให้ดีนั่นเอง
คนเราโดยมากมักนึกว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร

แต่ที่จริงเราย่อมจะทราบได้บ้างเหมือนกัน
เพราะอนาคตก็คือผลของการกระทำในปัจจุบัน

ในพิธีพระราชทานปริญญาบัติ
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย